คุณผู้ชมและคุณพลอยและคุณเชอรี่เข้าโค้ง
กันนะคะคุณผู้ชมค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการนะคะ
ประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาล

สุภาชัยคนดีคนเดิมของเรา
สิเออ ไม่ใช่คนเดิมแล้วนะตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะ

คนแรกค่ะพี่เอสุปชัยเลยจริงไม่ได้ตั้งใจใบ้ลงใบ้เลขอะไรหรอกนะคะ
แต่อยากอวดหุ่นสับคุณผู้ชมดูซะก่อนนะคะนี่
หุ่นเขาเป๊ะมาขนาดนี้เอวเล็กเวอร์มาก

สองหนึ่งสี่มันอยู่ข้างหลังค่ะ
มาถูกจังหวะตรงวันพอดีเลยนะคะแม่ค่ะ
เออไปต่อละกันค่ะต่อเนื่องกันเลยเรื่องนี้พักไม่ได้จริง
แพนเค้กเขมมะนิดค่ะเธอเดินทางไปทำบุญที่วัดพระธาตุล่านองค่ะ
จังหวัดน้องคายถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะ
ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะสาวแพนค่ะเธอก็ไม่ได้ปล่อยนะคะ
เธอก็ได้ไปปล่อยค่ะปลาไหลเนี่ยปล่อยปลาแล้วก็ปล่อยนกด้วย
แล้วคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมคะไอ้เราเนี่ยมันก็ตาดีคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามันมีภาพภาพหนึ่งเนี่ยแม่ค้าเนี่ยเหมือนเอ๊ะ
มือของแม่ค้าเนี่ยครับคล้ายครับคราวว่าจะบอกเป็นเลขห้าหรือเปล่า
แถมเราเนี่ยก็ยังไม่ละสายตานะตัวเลขผ้ากันเปื้อน อะไรอีกอะ
โห คุณเห็นชุดตัวเลขไหมอาจจะเป็นชุดตัวเลขมงคลก็ได้อันนี้ เรื่องแบบนี้มันปล่อยผ่านไม่
เพราะว่าอะไร ตามโชคตามดวงของคนอื่นไงเออนะคะ
แต่ว่าหวังว่าเราสามคนเนี่ยจะมีโชคบ้างนะคะ

ถึงเก้าเก้าเลือกเอาเลย เลือกได้แต่จะมีให้ซื้อหรือเปล่าเนี่ยงานยากนะเชอรี่นะ ดิฉันว่าภาพนี้นะ
ฉันเดาว่าคุณแม่ค้าท่านนี้น่าจะกำลังประมาณว่าวัดให้ดูขนาดของเต่าในสภาพนี้นะคะ
ตัวประมาณเท่ามือเนี่ยเอาไหม

ส่วนเบอร์โทรต่างถ้าคุณผู้ชมโทรไปอาจจะไปติดต่อธุรกิจเขาได้นะคุณผู้ชมนะ